วันนี้ค่ะเราก็มีกราฟิกมาให้คุณผู้ชมดูเหล่ากองเชียร์
รวมถึงพยานของแต่ละสองฝ่ายว่ามีใครบ้าง

เริ่มจากฝั่งของครูปรีชาก่อน
นี่แหละค่ะสามคนที่โยงมาข้างล่าง
เล่าให้คุณผู้ชมฟังเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ
ก็คือนางรัตนาพร

ซึ่งครูสั่งซื้อเลขท้ายสองหก

ทีนี้นางรัตนาพรไม่มีนะคะ
ก็เลยไปขอมาจาก
นางพัชริดาหรือว่าเจ๊พัด
เป็นเพื่อนแม่ค้าที่อยู่แผงใกล้กันเนี่ย
เอามาแล้วก็มาให้กับครูปรีชา

ส่วนคนที่สองค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ตรงกลาง
ก็คือนางพัชริดาพรมตาหรือว่าป้าพัฒน์
คนนี้เนี่ยนะคะเขาออกมายืนยันเลย
ว่าฉันเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งชุดที่ถูกรางวัล
แล้ววันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย
พอมาตั้งแผงปุ๊บ นางรัตนาพรก็มาขอเลขชุด
จากทางป้าพัดไปไปให้กับครูปรีชา
ก็เลยมั่นใจว่าครูปรีชาคือเจ้าของหวย สามสิบ ล้านแน่
ส่วนตอนที่บอกว่าป้าพัดมีการนับลอตเตอรี่

อันนี้เขาก็บอกนะตอนที่นับใช้เหมือนกับแบบวัสลีน
มันก็อาจจะทำให้ลายนิ้วมือไม่ได้ปรากฏอยู่บนลอตเตอรี่หรือเปล่า

ก็คือคนที่มาร่วมสาบานในวันนี้
เจ๊เกียวหรือว่านางปนัญชยาสุขภูลนั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ๊เกียวบอกเลยนะว่า

ป้าพัดอยู่ฝั่งซ้ายของเจ๊
แล้วก็บอกด้วยค่ะว่า
ยืนยันเลยว่านางรัตนาพรเนี่ย
เป็นคนเอาเลขชุด ห้าสามสามเจ็ดสองหก
จากทางนางพัชริดามาเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้

ซึ่งทีมครูปรีชาคนนี้อย่างที่บอกค่ะว่าออกตัวแรงที่สุดเลย
ในทั้งหมดในทั้งสามคนนะคะ
ทีนี้มาดูทีมหมวดจรูนค่ะ
แน่นอนนำทัพโดยทนายตั้มค่ะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะเลขาธิการมูล
นิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม
โอ้โหต้องใช้คำว่ารบเคียงบาเคียงไหลมากับหมวดจรูน
ตั้งแต่เริ่มต้นยกกันเลยทีเดียวนะคะ
มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญก็บ่อยเนี่ย
ก็มาพูดเรื่องคดีความในกรณีของหมวดจรูนเนี่ยแหละค่ะ
ก็เริ่มเป็นทนายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ทนายสิทธาเนี่ย
แล้วก็มาเป็นทนายให้กับหมวดจรูนต่อสู้มาตั้งแต่เริ่มในคดีหวยอลละเวง
ก็ยืนยันตลอดว่าทุกคดีที่ทำไม่ว่าจะฟรีหรือไม่ฟรี
ต้องตรวจสอบก่อนว่าคนที่มาช่วยให้ทำคดีไม่ได้โกหก
หมายความว่ายืนยันว่าตรวจสอบจากหมวดจรูนแล้ว
วดจรูนไม่ได้โกหกแน่ก็เลยรับว่าความรับเป็นทนายความให้หมวดจรูน

ก็เปิดตัวเป็นทีมหมวดจรูนเหมือนกันแต่เป็นแนวรบโลกไซเบอร์นะคะ
มีคนติดตามเยอะนะก็พยายามจับผีครูปรีชา
พยายามจับผิดแม่ค้าลอตเตอรี่ที่มาเป็นพยาน
แบบโอ้โหออกรถออกชาติกันเลยทีเดียวนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นสองคนที่เป็นทีมหมวดจรูน
อีกคนนึงนายวิโรธเป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม
ก็พยายามใช้ความรู้ความสามารถสันนิษฐานการตกของลอตเตอรี่ค่ะ
ว่าลอตเตอรี่ที่หล่นจากกระเป๋าเสื้อเวลาหล่นแล้วเนี่ย
จับองศาเลยคำนวณตามหลักวิศวกรรมเลย
มันจะตกไปทางไหนทิศไหนจะใกล้ไกลขนาดไหน
แนวดิ่งมันจะไปอยู่ตรงไหนก็พยายามจะวิเคราะห์ตามความรู้ของตัวเอง
วิเคราะห์ถึงการที่คนคนนึงที่จะก้มไปหยิบลอตเตอรี่เนี่ย
มันจะต้องยังไง ลอตเตอรี่หล่นเนี่ยมันจะยังไงคือเขาบอก
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลอตเตอรี่จะหล่นจากกระเป๋าเสื้อได้เนี่ย
จะต้องก้มทำมุมจากพื้นนะ สี่สิบห้า องศา
แล้วลอตเตอรี่ที่หล่นลงมาก็จะตกอยู่ที่ห่างจากปลายเท้า

ประมาณสักยี่สิบเมตรอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ลักษณะประมาณอย่างนี้เขาก็จะมีวิเคราะห์ว่า
แล้วคนที่มองเห็นเนี่ยมันจะมองเห็นไหม
ก้มไปเก็บลอตเตอรี่เนี่ยลอตเตอรี่มันเป็นเลขอะไร

ส่วนหนึ่งนะคะนายอัจฉริยะนี่ก็เล่าไปแล้ว
เมื่อสักครู่นี้ก็จะไปยื่นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เนี่ยค่ะก็แบ่งทีมกันไป